เกมถัดไปครับที่เราจะต้องบุกไปเยือนเวียดนามครับ

ทุกคนตอนนี้น่าจะมีความกระหายมากขึ้นแล้วก็น่าจะมีสมาธิมากขึ้นจาก นัดนี้ที่พวกเราผิดพลาดไปแล้วก็ น่าจะไปแก้ไขในวัดนัดเวียดนามครับ
มาเชียร์ที่สนามแล้วก็เชียร์ที่เมืองไทยนะครับ ก็จะพยายามเอาชัยชนะให้ได้ครับผม
สีหน้าของเจ้าตัวก็บ่งบอกถึงความผิดหวังได้เป็นอย่างดีนะครับ ครับ
เราในฐานะที่เป็นคนดูคนเชียร์แน่นอนนะครับผมหวังว่ากำลังใจน่าจะเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ให้กำลังใจน้องๆกันได้เยอะนะครับยังมีเกมต่อไปในการเจอกับเวียดนาม
ถ้าเราพลิกกลับมาได้สถานการณ์มันก็จะกลับมาอยู่ในมือเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ